ส่วนที่กำแพงเพชรนะคะมีเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านไม้เก่า
ความเสียหายนี่เกิดขึ้นประมาณหกหลังด้วยกันแต่เขาบอกว่าช่วงที่เกิดเพลิงไหม้มันน่ากลัว
ได้ยินเสียงปะทุดังปุ๊บปะปุ๊บปะเนี่ยตลอดเวลาคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
โอ้โหไฟแรงนะ เพราะว่าเป็นบ้านไม้เก่า โอ้โห แล้วสูงมากอะ
เป็นเพลิงอย่างเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ
นี่คือสภาพเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามวัดเสด็จค่ะ
ถนนเทสาหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
จุดนี้ที่เกิดไฟไหม้เป็นบ้านไม้เก่าอายุหลายสิบปีค่ะ

ที่เกิดเหตุมีทั้งร้านขายลงศพร้านขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวย
ไฟลุกลามออกไปติดบ้านทั้งหมดหกหลัง
นายชัยวัดสุภอัตพาณิชย์เป็นนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
พร้อมทั้งรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
ปากดงเทศบาลเมืองหนองปริง
ก็ต้องมาช่วยกันนะคะจากหลายเทศบาลหลายจุด

เพราะว่ากลัวไฟจะลุกลามไปติดบ้านหลังอื่นเพิ่มเติม

เปลวมันสูงขึ้นไปจนถึงสายไฟฟ้า
อกจากนี้มีเสียงระเบิดจากกองเพลิงเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่ต้องไล่ประชาชนที่ยืนดูเหตุการณ์
บอกอย่ามายืนดูช่วงนี้ออกไปห่างออกไปห่าง

อันนี้เตือนก็จะบาดเจ็บไปอีก ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพราะส่วนใหญ่เป็นร้านขายของ
เจ้าของร้านเขาปิดร้านแล้วกลับไปนอนที่บ้านกันหมด
ส่วนสาเหตุสรุปไม่ได้นะคะ
ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ

เป็นเจ้าของบ้านหนึ่งในหกที่ได้รับความเสียหาย
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้กลิ่นควันไฟออกมาดู
เห็นไฟลุกไหม้ที่เสาไฟฟ้าก่อน
หลังจากนั้นเปลวไฟเนี่ยมันวิ่งมาตามสายไฟค่ะ
เข้ามาในบ้านเลยแล้วก็เกิดไฟไหม้
และลุกลามไปประมาณหกถึงสิบหลังแบบนี้ค่ะ